ข้ามมาดูนางเอกฝั่งอโศกกันบ้างสำหรับหนูนาหนึ่งธิดาเธอคนนี้ฮอตฮิตมากเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้จัดการส่วนตัวถึงสองคนคือปกติเนี่ยเขามีผู้จัดการแค่คนเดียวดูแล
ศิลปินดาราเนี่ยตั้งหลายคนแต่นี่มีถึงสองคนนะคะ ถู ซุปตาตัวจริงนะคนนี้
แต่ที่โดนเมาส์เนี่ยก็คือเขาบอกว่าผู้จัดการของหนูนาเนี่ยดุมากห้ามคนเข้าใกล้เลยนะคะ
รวมไปถึงภาพหวานใจหนุ่มจูเนียเดอะสตาร์ที่ตอนนี้เนี่ยอวดซิกแพค
เซ็นเซอร์เธอหรือยังไปฟังกันหน่อยค่ะ
โอ๊ยผู้จัดการ มีถูกไหมคะอันนี้ต้องถ้าเป็นมีนี่ต้องถามพี่แก้มนะคะ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันใช่ค่ะไม่ดุหรอกจะดีหมดแล้วค่ะ
แต่หน้านิ่งที่จริงไม่ได้หญิงนะเหนื่อยเวลาลงรูปชอบให้แบบให้เลือกให้หน่อย
ว่าแบบรูปไหนดีกว่ารูปไหนดีกว่าแสงอันไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถามก็ถามค่ะ ผ่านเซ็นเซอร์แต่มันไส้มากค่ะ ผ่านเซ็นเซอร์เรียบร้อย
จะขายของอะไรขนาดนั้นฮึม เขาเช็ครูปเราไหมเวลาเราลงอะ
เขาเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายให้ทุกรูปเวลาลงเพราะหนูไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
เออเนี่ยนะเขาคบกันมานานแล้วนะอะไรจะลงอะไรก็ลงไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
เออนะแต่หนูนานี่ไม่ใช่ผู้จัดการห่วงอย่างเดียวนะคุณแม่เขาก็ห่วงด้วยนะ
เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดเป็นอีกหนึ่งดาราที่มีความสามารถรอบด้านแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย